คุณผู้ชมช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพี่มิ้วเขมมาสอนนะคะ
ก็มีพิธีจดทะเบียนสมรสกับเจ้าบ่าวแล้วนะคะ
กับคุณโอปียทัศน์เหมทัศน์วัยสี่สิบห้าปีนี่ค่ะ
บรรยากาศเมื่อเช้าชื่นมื้นนะคะ
ก็คนใกล้ชิดไปร่วมแสดงความยินดีเยอะ

นี่นะฮะก็มีพิธีนะฮะมงคลสมรสนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอ่านข่าวเหมือนเดิมครับไทยรัฐนิวโชว์

มีโอกาสเจอมิ้วเมื่อประมาณสามปีกว่า
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามาคุยกับทางครอบครัว
แล้วเราก็ดูสมุนเลิกกันแล้วจังหวะมันได้วันนี้พอดีไงฮะ
ทุกอย่างก็เลยมาด้วยกันภายในอาทิตย์เดียวครับ

จะอยู่กันสองคนตายายไปเรื่อยค่ะ

มิวก็ทำงานกับไทยรัฐมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้

อะไรแบบนี้หยุดไปวันสองวันก็คือมาจัดงานนี่แหละค่ะ
ก็มีงานก็ยังอ่านข่าวเหมือนเดิมเดี๋ยวก็กลับไปอ่านข่าวตามปกตินะคะ
ก็ฝากขอบคุณที่ยินดีกับเราด้วยค่ะ